คุณมีงองูมีรอแร็ดมีลอลิง

มมอะไรคึกคักไง

มหมูก็ไม่ใช่มพอแล้ว เฉลยแล้วกัน ถ้า ทายทายก่อนทายก่อนมีความอยากตอบเนี่ย
ให้โอกาสเดียวเร็วเสียเวลาดิฉันเนี่ย

เอาคุณผู้ชมไปดูหมอแมวเมียวค่ะคุณผู้ชม
แมวเนี่ยก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่เรียกว่าหลายคนชื่นชอบ
เพราะมันมีความแบบมุ้งมิ้งน่ารักอย่างนี้ใช่ไหม

จนมีคนแบบรวมแมวเอาไว้ในร้านที่เรียกว่าคาเฟ่แมวคุณผู้ชม
ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
เรียกว่ารวมหลากหลายสายพันธุ์ของแมวเอาไว้
ไปดูความน่ารักน่าชังของมันกันก่อน
เป็นไงคุณค่ะ เออ น่ารัก
บางตัวก็ดูแบบโอ๊ยตายแล้วชะมดชะม้อย
บางตัวก็ซุกสนเหลือเกินบางตัวก็แหม
นี่แหละแมวหลากหลายสายพันธุ์อยู่ที่ร้านนิยมชมแมวค่ะ
ตั้งอยู่บนถนนชวาลาในอำเภอเมืองอุบลราชธานีนะคะ
ร้านนี้ก็เต็มไปด้วยผู้ที่หลงไหลชื่นชอบในตัวแมว
ก็ไปเล่นกับแมวอย่างใกล้ชิด
บรรยากาศก็ดูค่ะสบายเหมือนเล่นอยู่ที่บ้าน
แล้วก็ว่าเป็นศูนย์รวมของคนรักแมวในจังหวัดอุบลรัชธานี
แห่งแรกและแห่งเดียวเลยนะ
ที่มาของร้านนิยมชมแมวก็คือว่าคุณชนะภาผู้ระหงอายุยี่สิบเก้าปี
เป็นเจ้าของร้านบอกว่าส่วนตัวเนี่ยชอบเลี้ยงแมวมาอยู่แล้วอืม
เคยเห็นคาเฟ่แมวที่กรุงเทพ
ก็เลยอยากจะมีแบบนี้บ้างพอมาอยู่ที่อุบลราชธานี

แล้วก็รวบรวมแมวหลากหลายสายพันธุ์เอาไว้ในที่แห่งนี้
จุดเด่นของมันแล้วก็ความน่ารักของมันก็คือว่า
ในร้านแห่งนี้จะมีแมวที่แต่ละตัวนอกจากมีชื่อก็ยังมีฉายาด้วยนะคุณ
ฉายาจริงฉายาของมันก็จะแสดงถึงเอกลักษณ์อุปนิสัย
มีเขาเรียกกราฟเชื่อมโยงเป็นชาร์จบอกเลยนะ
ว่าตัวไหนเป็นยังไงใครคู่กับอะไรชื่ออะไรนะคะ
อย่างลีโอแคชเชียร์รูปหล่อก็มีเออโซดาดีเจสาวหน้าเหวี่ยงก็มี
อันนี้คือฉายานะ ส้มสาวสก๊อตติสหูพับนะจ๊ะ
หลากหลายทีเดียวล่ะแล้วก็ไม่ใช่แค่มีแมวให้เราได้เล่นใกล้ชิดกับเขานะ
อาหารขาวหวานขนมเครื่องดื่มก็มีบริการในร้านอย่างเป็นกันเอง
ถือว่าถูกอกถูกใจธาตุแมวทั้งหลายแหละนะจ๊ะ
ธาตุแมวนี้พลาดไม่ได้เลยนะ

ใช่ค่ะ

น่ารักธาตุแมวนี่ต้องชอบแน่เลย
สำหรับคาเฟ่แมวนี้จริงก็มีเปิดหลายที่แล้ว

ก็จะได้มีอีกหนึ่งที่ที่ได้ไปพักผ่อนหย่อนใจ
ไปเล่นกับน้องแมวด้วยไปผ่อนคลายตัวเองด้วย